กรมอุตุก็ประกาศออกมาภาคใต้เนี่ยต้องระวังทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคลื่นสูงจริงค่ะคุณผู้ชม
คลื่นสูงเนี่ยสองถึงสี่เมตร แล้วถ้าเกิดว่าจุดไหนที่ฝนตกหนักๆ
คลื่นอาจจะสูงมากกว่าสี่เมตรได้
และที่บอกว่าต้องฟังข่าวนี้ให้ดีคุณผู้ชม
เราก็ต้องเตือนชาวเรือกันด้วยแหละนะคะ
เดี๋ยวจะบอกว่าเรื่องของการห้ามเอาเรือออกนอกทะเล
ออกทะเลเนี่ยเขามีหลักการวิธีการดูยังไง
เกี่ยวกับเรื่องของความสูงของคลื่นเนี่ยนะคะ
ฝนที่ตกหนักช่วงนี้เนี่ยถามว่ามันมาจากอะไรล่ะ
ที่ภาคใต้ต้องเผชิญอยู่มาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ทะเลอันดามันมีกำลังแรงด้วย
ก็เนี่ยคุณผู้ชมดูตามแผนภาพอากาศนี้เนี่ยนะคะ
ทำให้ภาคใต้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่เลย
ทั้งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามันก็ทำให้คลื่นเนี่ยสูง สองถึงสี่ เมตร
จุดไหนที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นจะสูงมากกว่าสี่เมตรไปอีกนะคะ
ดังนั้นก็ประกาศเตือนประชาชนใน เก้า จังหวัดต้องระวังเรื่องฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็คลื่นลมแรงค่ะ
ดูทีละฝั่งเลยละกัน ขึ้นอยู่หน้าจอคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนะคะ ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยหกจังหวัดที่เตือนกันนะคะ
นครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นาราธิวาส
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ยสามจังหวัดกระบี่ตรังสตูลนะคะ
ก็ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเนี่ยต้องงดออกจากฝั่งจนถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้
ทีนี้การที่จะเอาเรือออกทะเลได้เนี่ยมันต้องดูค่ะดูความสูงของคลื่นด้วย
ถ้าเกิดเขามีการประกาศเตือนมาว่าคลื่นสูงหนึ่งเมตร
เรือที่จะออกได้เนี่ยจะต้องมีความยาวของเรือเนี่ยสามเท่าของคลื่นนะ
คือแปลว่าอะไรถ้าเกิดคลื่นสูงหนึ่งเมตรแปลว่าเรือต้องยาวสามเมตร
ถ้าเกิดว่าคลื่นสูงสองเมตรก็คูณไปค่ะคุณผู้ชม
เรือจะต้องยาวนี่ค่ะหกเมตร และถ้าเกิดว่าคลื่นสูงสามเมตร
แปลว่าเรือก็ต้องยาวเก้าเมตรแล้วทุกวันนี้ที่เราประกาศเตือนกันอยู่ว่าคลื่นเนี่ย
อาจจะสูงถึงสี่เมตรงั้นแปลว่าเรือที่จะออกทะเลได้ต้องเป็นเรือใหญ่
นี่ถ้าเกิดคลื่นสูงสี่เมตรเรือจะต้องยาวสิบสองเมตร
ถึงจะสามารถฝ่าพวกกระแสคลื่นแล้วก็สภาพอากาศตอนนี้เนี่ย
ที่เรียกว่าเลวร้ายจริงๆนะคะ ใช่นะครับแต่ทีนี้เรื่องของเนี่ยคลื่นสูงเท่านี้เท่านี้
เรือต้องยาวเท่านั้นเท่านั้นนะฮะมีคำถามไปถึงว่าเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย
มีความยาวความกว้างของเรือเท่าไหร่อย่างเรือหลวงสุโขทัยนะครับ
ก็มีความยาวตลอดลำเรือ เจ็ดสิบหกจุดแปด เมตรเลยนะ
ส่วนความกว้างของเรือหลวงสุโขทัยคือ เก้าจุดหก เมตร
แล้วก็กินน้ำลึกอยู่ที่ สี่จุดห้า เมตรถือว่าเป็นเรือขนาดใหญ่มากนะครับ
ใช่ค่ะคุณคิดดูสินี่ขนาดเรือยาวเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหกเมตรเนี่ยนะ
ยังถูกคลื่นซัดนะฮะ คุณผู้ชมฮะแต่ว่าปัจจัยที่ทำให้ ใช่
คลื่นในทะเลของทั้งอ่าวไทยและอันดามันนะฮะมีความสูง
มันมีปัจจัยจากลมหนาวด้วยนะคุณนะ
ลมหนาวที่มาจากจีนที่ตอนนี้โอ้โหกำลังโหมกระหน่ำ
เหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกอยู่เนี่ยแล้วก็มันมีลมหนาว
จากอินเดียคุณโหมกระหน่ำพัดสอบเข้ามาในบ้านเราอีกฮะ
ลมหนาวทั้งสองลมนี้ทั้งสองทิศนี้นะครับทำให้คลื่นลมในทะเล
อ่าวไทยและอันดามันก็ทวีความรุนแรงขึ้นด้วย
อืม ไม่ใช่กระทบแต่ภาคเหนือภาคอีสานนะ ใช่ค่ะแต่ถามว่าพี่น้อง
เหนือภาคอีสานทำยังไงก็ต้องเจอกับอากาศหนาวเย็นเนี่ยแหละค่ะ

โอกาสที่จะเกิดพวกน้ำค้างแข็งแม่คะนิ้งเหมยขาบ
มีโอกาสเห็นได้ในช่วงนี้นะคะ
พอเราพูดถึงเหนืออีสานใต้ไปแล้วใช่ไหม
เราอยากรู้คนกรุงคนกรุงภาคกลาง
กรุงเทพปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกจะเป็นยังไงบ้าง
อุณหภูมิเนี่ยจะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ
ดังนั้นเราก็จะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพด้วย
เพราะว่าอากาศหนาวเย็นช่วงนี้นี่แล้วเราก็จะต้องระวังด้วยนะ
บางทีพออากาศหนาวอากาศแห้งแบบนี้การเกิดไฟไหม้
ดิฉันว่าเช้านี้ดิฉันก็อ่านข่าวไฟไหม้หลายจุดหลายพื้นที่เหมือนกัน
ดังนั้นต้องระวังค่ะเพราะว่าอากาศแห้งลมแรงด้วยอาจจะเกิดไฟไหม้ได้
แล้วที่บอกว่าต้องระวังเรื่องสุขภาพพออากาศมันเปลี่ยน
บางทีนะคุณสืบสกุลตื่นมาตอนเช้ามันฮวบลงไปแบบสององศาสามองศาสี่องศา
มันเปลี่ยนเร็วอุณหภูมิมันลงเร็ว เรา เองเนี่ยร่างกายก็จะปรับตัวไม่ทัน ใช่ ฮะ
อย่างวันนี้กลับมาอ่านข่าวนี่เสียงยังอู้อี้อู้อี้อยู่เลยนะคะ
สภาพอากาศเดี๋ยวเรามีเตือนให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อนะฮะ
เพราะภาคใต้ในส่วนของประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนจาก น้ำท่วมเยอะด้วยนะ ใช่
ทีมข่าวของเราก็ลงสำรวจพื้นที่เช่นเดียวกัน